ข่าวต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์ผู้ชายคนหนึ่งไปฉลองปีใหม่กับเพื่อน
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านไปเคาน์ดาวน์กับภรรยา
ขับรถกระบะไปไม่ถึงบ้านเสียหลัก
รถกระบะไปกระแทกต้นปามเสียชีวิตขาดที่
ภรรยาร้องไห้แทบขาดใจเพราะสุดท้ายไม่ได้เขาดาวน์ด้วยกันเลย
สุดท้ายสามีไปไม่ถึงบ้านค่ะมาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะฮะ
เป็นภาพที่โอ้เห็นแล้วก็หดหูใจ ภรรยาขาอ่อนเป็นลมไปเลยนะฮะ
ญาติญาติเพื่อนก็ค่อยประคองให้กำลังใจกันนะฮะ
สามีคือนายพันเนามุ่งดีอายุห้าสิบเอ็ดปีครับขับรถกระบะเสียหลักไปชนกับต้นไม้
ถนนสายบ้านหนองเสือเนินแก้วครับห่างจากเพชรเกษมประมาณสิบห้ากิโล
ในพื้นที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบนะครับสภาพรถกระบะอีซูซูดีแม็กเห็นไหมว่า
ห้องผู้โดยสารกระแทกกับต้นปามแบบยุบไปเลย
มันก็โดนคนขับพอดีนะฮะรถคันนี้เป็น อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีขาวสี่ประตูทะเบียนชกชนหนูแปดศูนย์สองหกกรุงเทพ
กับต้นปามริมถนนแบบนี้แล้วผู้เสียชีวิตติดอยู่ข้างใน
ภรรยาบอกว่าสามีเนี่ยไปสั่งสรรค์กับเพื่อนตั้งแต่เที่ยงของวันก่อน ค่ะ
จากนั้นเดี๋ยวจะกลับมาที่บ้านเพราะเดี๋ยวจะไปเคาน์ดาวน์กับเมียที่บ้าน
ร่วมเขาดาวกันในครอบครัวค่ะระหว่างทางก็เลยคาดการณ์แบบนี้ว่า
คือจริงแล้วผู้ตายเขาเป็นคนชอบสูบบุหรี่แล้วก็ในรถจะมีก้นบุหรี่ตกอยู่

แล้วขับรถไปด้วยแล้วจังหวะที่ก้มเนี่ยคือถนนอันนี้มันเป็นลูกรังฮะ
อาจจะไปกระแทกกับลูกรังเป็นหินเป็นดินแล้วก็เสียหลักจังหวะก้มพอดีเงยขึ้นมาก็ฉลับไปแล้ว
ตกข้างทางไปฟาดกับต้นปามเสียชีวิตเลยต้องงัดเอาร่างออกมาไปชนะสูตรนะฮะ
ตำรวจก็ให้กู้ภัยส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลประจวบแล้วก็ให้ญาตินั้นนำศพมารับไปประกอบพิธี
ก็สุดท้ายไม่ได้เข้าดาวน์ต้องจัดเป็นงานศพแทนนะครับ